ทรามาดอลยาแก้ปวดหลายคนอาจจะเคยรู้จัก
กลุ่มวัยรุ่นบางคนเนี่ยมักจะซื้อมาเพื่อผสมบ้างยาแก้ไอยาน้ำ
ผสมอะไรเพื่อให้เกิดความเคลิบเคลิ้มหรือว่ากิน
แต่ทีนี้มันมีหนุ่มวัยรุ่นคนหนึ่งอะค่ะคุณผู้ชมเขาซื้อไอ้ตัวยาธรรมดอลมานี่แหละ
แต่ยังไม่แน่ชัดว่าผสมยาแก้ไอไหมแต่ที่แน่ๆเขาผสมยาน้ำแล้วดื่มสุดท้าย
เกือบสู่ขิดแบบนี้เลยค่ะ

หูชักขนาดนั้นตอนแรกคนที่ยืนอยู่นั่งอยู่ยังยังไม่ได้ช่วยทำอะไรเลยนะ
ยังดูนิ่งกันหมดเลยดูสิ
เขาชักแล้วอะ โอ้ย โอ้โหเห็นบอกว่าตาเหลือกเลยอะ ชักตาเหลือกชักเกร็งมือ
กำมือกำไม้ปากแข็งหน้าตัวแข็งตัวแข็งเนี่ยค่ะกำมืออยู่แบบนี้เลยพี่ก๊อฟ ครับ
แล้วคือเพื่อนต้องช่วยกันประคองร่าง
ผสมกับพวกยาน้ำแล้วก็ดื่มกิน
คือเขียวเหลืองมันเป็นสารตั้งต้นของยาเสพติดได้เหมือนกันไง

เอามาผสมมันเป็นสูตรต่างนานาที่เขาเคยทำกันแหละ
ใช่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันอาจจะแบบอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นกลุ่มยาแก้ปวดระดับป้องกัน
ระดับเรื่องอาการปวดรุนแรงอาการปวดปานกลาง
หรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ไม่ควรจะเอามากิน
หรือว่าผสมในปริมาตรที่แบบเกินจำเป็น
ไม่เช่นนั้นอาจจะหวิดเสียชีวิตแบบหนุ่มคนนี้ได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโดยมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพนาที
ชีวิตเขาไว้ได้แบบนี้ท่ามกลางความตกใจของกลุ่มเพื่อนนะคะ
เห็นบอกว่าช็อกแล้วก็หยุดหายใจไปถึงสองนาทีเลย
โอ้โหแล้วคือเตือนกันหน่อยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมวัยรุ่นลูกหลาน
ใครที่แบบชอบซื้อมาผสมยา น้ำดื่มแบบนี้
ตัวธรรมดอนอันตรายมากอันตรายจริงๆนะคะ
ซึ่งยาตัวนี้เนี่ยถ้าใช้ผิดประเภทเนี่ยคือแบบถึงขั้นตาย
ในขณะที่ยาเองก็ถูกควบคุมแบบเป็นชนิดยาควบคุมพิเศษ
ขนาดแพทย์เนี่ยเวลาการที่เขาสั่งเนี่ยเขาจะต้องมีการตรวจสอบดูร่างกายความเหมาะสม
ปริมาณในการจ่ายหรือว่าอาการเจ็บปวดต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่
นะคะขณะเดียวกันเขาบอกว่ายาชนิดนี้เนี่ยมีขายเกลื่อนตามออนไลน์คือเหมือนหาซื้อได้ง่าย
ยาแก้ไอหรือว่าผสมยาน้ำอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาดื่มกินก็จะทำให้เกิดอาการเมา
อาการเคลิ้มอาการเบอร์มีความสุขผ่อนคลายแต่เอาจริงถ้าโชคร้ายนี่คือตายได้เลยนะคะ
ครับ ยังไงก็ระวังกันหน่อยแล้วกันเนอะเออดูดีดีเป็นอุทาหรณ์ค่ะ อืม